เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณหมอท่านหนึ่งที่กำลังเลิกเวรตอนดึก

แล้วต้องมาเจอกับเหตุการณ์ชวนขนลุกแบบนี้ค่ะ
ขาวแว๊บ

ทรงนี้นี่ผีนะคะคุณ
คลิปนี้ยาวแค่สิบสี่วินาทีเท่านั้นเอง
คุณหมออิสซาอันวารีค่ะ

โพสต์คลิปนี้ลงติ๊กต๊อก
คุณหมอบอกขับรถกลับบ้าน

ขับตามกระบะคันข้างหน้าเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วสังเกตเห็นเหมือนผู้หญิง

ในเมืองกลางรัฐสลังงอนะคะ

ปกติคุณหมอเนี่ยไม่ใช่คนกลัวผีอยู่แล้ว

เห็นแบบนั้นขาสั่นเหมือนกัน

เพราะว่าเห็นแบบนี้โอ้มันก็ชัดเจนอยู่นะ

แล้วคุณหมออยากจะหนีให้พ้นจุดนี้

ก็เลยขับรถแซงคันนี้ไป

หันไปดูหน่อยซิว่าที่เห็นเป็นอะไร

ปรากฏว่าเป็นผู้หญิงสวมผ้าคลุมศีรษะแบบตะละกง

แล้วผู้หญิงคนนี้ยังหันมาคุยกับคนอื่นในรถปกติ

คุณหมอเห็นแบบนั้นชัดเจนก็โล่งใจไปหน่อย

ส่วนชาวเน็ตหลายคนบอกโอ้โห
เห็นอย่างนี้ไม่รู้คนหรือผีละกลัวก่อน

ออกจากโรงพยาบาลตอนดึกมาไม่รู้ใครจะตามมาเปล่า
ส่วนใหญ่ก็หวาดกลัวกันนะคะ
บางทีเนาะดึกแบบนี้มันมืดสลัว

ตอนแรกถ้าเป็นดิฉันสติ๊กเกอร์ หลอกหลอกตัวเองดีที่สุดดีกว่าผีหลอกจริง
ไปได้นะตอนแรกอาจจะคิดว่าเป็นสติ๊กเกอร์นะ ใช่

สติ๊กเกอร์สามมิติ